จากหน้าจอทีวีชมข่าวนี้ด้วยตาท่านเองครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ชวนสะพรึงเหลือหลายจริง

แล้วกำลังจะโผล่ขึ้นมาครับ
นึกว่าจะมีอสุรกายโผล่มาจากใต้พื้นบ้าน

บอกกระเบื้องเหมือนมีอะไรจะโผล่ขึ้นมา

เหตุการณ์นี้เนี่ยบ้านหลังนี้อยู่มาหลายปีแล้ว
กระเบื้องก็มีการปูมาอย่างน้อยห้าปีแล้ว
เรื่องของเรื่องตอนนั้นกำลังนั่งรับประทานข้าวอยู่กับลูก
อยู่ดีได้ยินเสียงปลั๊เปรี้ยเลยลุกขึ้นมาดู
พอลุกขึ้นมาดูอ้าวพื้นเรียบในบ้านเราเนี่ย
มันกลายเป็นว่ากระเบื้องต่างเกยขึ้นมา

สุดท้ายแล้วก็เลยมีการสอบถามในโลกโซเชียลมีเดีย
เขาก็อธิบายว่าช่วงกระบวนการในการวางปูพื้นเนี่ย
อาจจะมีการปูที่ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบ
ทำให้เกิดช่องว่างทำให้พื้นปูนเนี่ยมันมีการยืดหดตัว
เวลาเจออากาศร้อนดังนั้นวิธีแก้ง่ายหรือ

อย่างน้อยต้องใช้งบประมาณในการลื้อและปูใหม่
จากพื้นที่โซนนี้ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาท
และต้องเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนเป็นใช้เซรามิกแทน

เท่ากับว่างานนี้ไม่ได้มีปีศาจโผล่มาจากใต้พื้นพระสุธา
แต่เป็นว่ากระบวนการในการก่อสร้างเนี่ย

ทำให้พื้นกระเบื้องเกิดการลั่นปลัวเปรี้ยออกมาได้ครับ อ่า